ติดตามกันต่อนะคะมาดูคดีแปลกกันบ้างดีกว่า
อันนี้เป็นคดีที่มีการขโมยของ
แล้วกล้องวงจรปิดสามารถจับภาพเอาไว้ได้
โจรรายนี้เนี่ยสวมหมวกกันน็อกปิดบังใบหน้า
ก็คงรู้ว่าจะมีกล้องวงจรปิดใช่ไหมคะ

ขโมยชุดราตรีที่ตากอยู่
ชุดราตรีนะทีนี้เขาก็เลยตั้งข้อสังเกตกันว่า
ขโมยไปจะเอาไปใส่เอง
อันนี้ไม่รู้ลองดูภาพดูภาพหน่อยค่ะ
อันนี้เดินเข้าไปที่ราวเลยนะคะเขา ตากไว้อยู่เนี่ยนะ ใช่

มีการไปเลือกซื้อเหมือนเข้าไปใน

ก็ช็อปไปเลยค่ะโอ้โหนี่เอาเอาหลายตัว

สันนิษฐานว่าเขาก่อเหตุ
รู้สึกจะเป็นสิบสี่กุมภาด้วย
จะเอาไป ขอสาวแต่งงานหรือเปล่า เอาไปให้แฟน
ไม่รู้นะแต่ว่าก็คือเนี่ยค่ะ
ขโมยเพลินเลยช็อปเพลินเลยอยากได้ตัวไหนก็หยิบไป
เพราะว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้น สิบสี่ กุมภาพันธ์
แล้วผู้ชายนะคือเขาบอกว่าเป็นผู้ชาย

หมวกกันน็อกเต็มใบเข้ามาบริเวณข้างร้านเช่าชุดราตรี
ในเขตเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดแล้วเขาก็ตรงไปที่ราวนี้เลย
คืออย่างอื่นไม่ได้สนใจเห็นไหมรถเลิศอะไรจอดอยู่ไม่
ไปที่ราวตากชุดราตรีนี้เลยนะคะ
จากนั้นก็หยิบชุดราตรีออกจากราวแล้วก็รีบเดินออกไปค่ะ
นายชาติภูมิบุญเหลืออายุสามสิบหกปี
คนนี้เป็นเจ้าของร้านเนี่ยเขาเล่าบอกว่า
ตอนเช้าก็ให้ลูกจ้างเอาชุดไปซักไงซักแล้วก็เลยเอามาตากตากแดดไว้ข้างร้าน
จากนั้นตัวเองออกไปทำธุระประมาณสองชั่วโมง
กลับมาก็บอกว่าเอาลูกจ้างไปเก็บชุดได้แล้วน่าจะแห้งแล้ว
ถึงมารู้ว่าอ้าวชุดหายไปแล้วนะคะ
ฟังเสียงของเจ้าของร้านเช่าชุดหน่อยค่ะ มันหายไปทั้งหมดสามชุด
เป็นผู้ชาย ใส่ชุดสี ใส่เสื้อสี กรมสีน้ำเงินประมาณนี้ครับสีม่วง ราคามันเท่าไหร่ครับ ราคาคร่าวๆก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ หกถึงเจ็ดพัน ประมาณนี้ อืมชุดที่หายคือเป็นชุดแต่งชุดงานแต่ง เป็นชุดราตรีครับเป็นชุดราตรียาวหางปลาเลย
เนี่ยนะคะ ชุดราตรีที่หายไปสามชุดเนี่ยเป็นราตรียาว
มีสีเทาสองชุดยาวสีแดงอีกหนึ่งชุด
ซึ่งครั้งนี้เจ้าของร้านบอกไม่ใช่ครั้งแรกด้วยนะไม่ได้โดนครั้งแรก
เขาบอกว่าปีสองพันห้าร้อยหกสิบสองปีที่แล้วก็มีคนร้ายมาขโมยชุดราตรี

ทีนี้ล่าสุดเท่าที่ดูจากภาพเนี่ย เจ้าของร้านเขาตั้งข้อสังเกตค่ะ
บอกว่าคนร้ายอาจจะเป็นสาวประเภทสองนะเป็นไปได้เหมือนกันว่าอาจจะขโมยชุดเอาไปใส่เอง
ไปใส่แบบใส่โชว์ที่ไหนหรือเปล่าก็ไม่รู้
ซึ่งล่าสุดผู้เสียหายก็เลยนำภาพจากกล้องวงจรปิด
ไปแจ้งความไว้ที่สภ.เมืองร้อยเอ็ดแล้วนะคะ
ยังไงขึ้นชื่อว่าขโมยขโมยอะไรก็ไม่ดีทั้งนั้นนั่นแหละ
และทีนี้ถ้านำไปขายต่อเนี่ย เดี๋ยวก็จะต้องเจ้าของร้านก็น่าจะจำได้ ค่ะ
ว่าเนี่ยเป็นชุดของที่ร้านหรือแม้กระทั่งนำไปใส่เอง
ถ่ายรูปขึ้นโลกโซเชียลอะไร ต่างๆก็ตาม ค่ะ
ก็จำได้อยู่ดีว่าเป็นชุดของทางร้าน
สุดท้ายเดี๋ยวก็ต้องตามจับตัวได้นะฮะ
หากินสุจริตเถอะอย่าไปขโมยของคนอื่นเลยเนาะ